แล้วก็ได้โอกาสมาเปิดกล่องมานับครับผม

ยอดที่ เอาไปช่วยเหลือน้องๆเรื่องการศึกษาก็ได้ทั้งหมด สามแสนกว่าบาทนะครับ
ส่วนจะเอาไปบริจาคเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเป็นปลายปีนี้
ผมกำลังจะมีโปรเจกต์ปฏิทินปี สองพันสิบเก้า ครับผม
แล้วก็นำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยไป
มอบเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่ขาดแคลน
แต่ว่า รู้สึกรู้สึกดีใจแทนน้องด้วยครับผม
ทุกคนให้ความสนใจเรื่องการศึกษากัน
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคนที่มามาเจอผมที่งานที่ให้ให้เป็นค่าการศึกษาแทนดอกไม้
ก็ยังมีคนที่โอนเข้าเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยครับก็ต้อง ฝากขอบคุณแทนน้องๆด้วยละกันครับ
ผม ตอนนี้ปิดรับยอดบริจาคแล้ว
ติดแล้วครับผมแต่เดี๋ยวจะมีปฏิทินของผมที่ผมทำเป็นงานดีไซน์เอง
แล้วก็ทำเองทุกขั้นตอนเลยครับผมตอนนี้ทำมาสี่ปีแล้วครับ
ไม่ใช่สี่ปี สี่เดือนครับคุยนานไป ใช่ครับผม

ครับผมก็คือมันเป็นความตั้งใจของผมครับที่จะเอางานดีไซน์ที่ตัวเองเรียนมาเนี่ย
มันเหมือนเป็นความสนุกส่วนตัวด้วยอย่างหนึ่งแล้วก็ทำเอางานดีไซน์มามาทำให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นอย่างเงี้ยด้วยครับ
จะได้ไม่ทิ้งเรื่องงานออกแบบของตัวเองไปด้วยแล้วก็ ผมก็เห็นความสำคัญเรื่องการศึกษาเป็นอย่างมากเลย
เพราะว่าความจริงเป็นเหมือนสถาบันที่สองหลังจากครอบครัวที่เด็กๆจะได้สัมผัสด้วยซ้ำอย่างเงี้ยครับ
ก็เลย ไม่ได้กิน

เพราะว่าที่ผมดูเองไว้ก็เยอะ

มีแฟนคลับทุกคนก็ช่วยกันอย่างนี้
ก็ตอนนี้อยู่ในการคัดเลือกอยู่ครับ
จริงเกณฑ์การคัดเลือกเราในใจไว้มีไว้ยังไงบ้างคะ
คือความจริงอยากช่วยเหลือให้ได้มากที่สุดครับผม
วางไว้เหรอมากกว่าหนึ่งนะครับผม

ขอโทษที่ผมผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกัน
แล้วก็เอาที่เหมาะสมแล้วกันครับ
ที่เพิ่งไปถ่ายหนังที่พม่ามาเป็นไงบ้างคะนาย ครับ

ความจริงเป็นซีนที่ผมบอกได้เลยว่า บอกบอกได้โรแมน
เป็นเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งในหนังครับผม
ก็ความจริงเรื่องนี้เราบินไปถ่ายมาหลายประเทศแล้วครับผม
แต่พม่าที่กลับมานี่เป็นประเทศสุดท้ายที่ไปมา
ที่เหลือก็จะถ่ายในประเทศแล้วครับ
ตอนนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับใกล้ใกล้เสร็จแล้วครับผม

ครับใบเฟิร์นพิมชนกฮะแล้วก็พี่หมูเป็นผู้กำกับ
พี่หมูก็เจอเป็นเรื่องที่สองครับ
ใช่แต่รู้สึกแฮปปี้มากเลยที่เหมือนได้มาเจอพี่หมูอีกรอบอย่างนี้
พี่หมูก็ยังน่ารักกับทุกคนเหมือนเดิม
Character นายที่ผ่านมาจะนิ่งๆเนอะเรื่องนี้ จะแบบพลิกไปเลยไหมหรือยังไง ครับก็
ต้องรอดูแล้วกันแต่ยิ้มอย่างนี้ไม่น่าจะนิ่งหรอก

วันนี้เหรอครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้ก็เรียนจบแล้วเนาะ ใช่

เรื่องความรักเหรอครับตอนนี้รักในการงานหน้าที่อย่างเดียวเลยครับผม
แล้วก็ ยังรู้สึกว่าตัวเองยังทำทำ ทำโปรเจกต์อะไรได้อีกเยอะเลย
คุณแม่ขอไว้หรือเปล่าวันรับปริญญาคุณแม่พูดชัด

แสดงว่าก็อาจจะมอง ครับ

ผมกับคุณแม่มองว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม

แต่ดูเกณฑ์เกณฑ์สะใภ้ของคุณแม่เขาค่อนข้างสูง สูงนะครับ เดี๋ยวผมต้องไป

ครับผมไม่ได้มีสเปคผู้หญิงอะไรเขาขอแค่เป็นคนดีรักเรา เป็นคนเป็นคนดีเป็นคนดีของทุกคนแล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีชอบผู้หญิงอารมณ์ดี

มากผมถ้าใครถ้าใครดูสัมภาษณ์ของผมผมให้สัมภาษณ์ไว้สี่ห้าปีที่แล้วว่าผมชอบพี่โอปอล์อย่างเงี้ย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
แต่ให้ confirm ยังไงก็ไม่มีใครเชื่อหรอกผมว่า จริงๆเราชอบแบบผู้หญิงเข้ามาหาเราเองหรือเราเข้าไปหาเขาเอง
ยังไงไม่รู้เหมือนกันก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติไป
ขอบคุณมากครับผมก็เขินตลอด
ขอบคุณมากครับ
ต้องยาวมาก ไม่มีอะไรหรอ
สยามแล้วนะ
ต้นยาวมากค่ะผมก็เกิดตลอด
สอง
ครับ